จะบอกว่าพูดถึงหนังผีคุณผู้ชมขามันไม่ได้มีแค่ผีที่น่ากลัวน่ากลัวนะ
ไอ้ผีสวยเขาก็มีกันเหมือนกัน
บันเทิงไทยรัฐจะพาไปดูผีสวยจากหนังดังกัน
บอกเลยว่าในจอเนี่ยหลอนแค่ไหนก็แล้วแต่
ชีวิตจริงสวยใจละลายเลย
คุณผู้ชมค่ะภาพยนตร์จะพันล้านอยู่แล้วนะ
หลอกหลอนจนตอนนี้รายได้พุ่งทะยานไปเนี่ย
เอาจริงเจ็ดร้อยกว่าล้านแล้วดิฉันพูดให้เลยเดี๋ยวก็พันล้านนะ
และคนที่รับบทผีใบข้าวก็คือไม่ใช่ใครที่ไหนคุณผู้ชม
ใครที่เป็นแฟนหนังไทยบ้านคุ้นหน้าคุ้นตาน้องแพมมี่อย่างดีอยู่แล้ว
และหนังเรื่องสับปะเหลอก็แจ้งเกิดให้น้องแพมมี่แบบสุด
คนไม่เรียกแพมมี่แล้วนะเขาเรียกใบข้าว
อีผีใบข้าวและเห็นความสวยความแซ่บของแพมมี่สุธิดาแล้ว
ลืมผู้หญิงชุดขาวผีใบข้าวที่ควรหลอกหลอนไว้เลยค่ะ
นี่ตัวจริงพอล้างล้างแต่งหน้าผีออกอุ้ยสวยปันนางฟ้าคุณผู้ชมนี่นะคะ
หลายคนบอกว่าถูกใจกดไลค์ให้เต็มเลยนะฮะ
โดยเฉพาะหนุ่มเนี่ยติดเบรกไว้นิดนึงเตือนก่อน
เพราะอะไรรู้ป่ะน้องแพมมี่เขามีหวานใจตัวจริงแล้วนะจ๊ะ
เพราะว่าทุกคนรู้จักกันดีลูกศิษย์หลวงพ่อกลวย
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี

ปฏิโทมาต่อกันที่ผีสุดสยองจากภาพยนตร์เรื่องล่าสุด
ที่หยดที่หยดในหนังเขาเรียกแบบนี้เออมันเป็นบทสวด
ค่ะบอกเลยเรื่องนี้มาแรงนะคะมาแรงมากจริงคุณผู้ชม
รายได้ทะลุร้อยล้านเพียงไม่กี่วันค่ะ
สร้างปรากฏการณ์โรงหนังแน่นสุดสัปดาห์กันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
และผู้ที่ได้รับบทผีสุดเฮียนในครั้งนี้ก็คือ

ฉันไปดูมาแล้วในเรื่องแบบเป็นตะย่านแท้
คุณผู้ชมคะแล้วตัวจริงน้องนี่สวยมากจริงนะคะ
หน้าตาแบบนี้สเปคใครบ้างยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
จอสวยขนาดนี้นะคะแต่ในหนังที่หยดอย่างที่บอกนะคะ
สยองขวัญอีหลีค่ะน้องเล่นบทผีดีมากดิฉันกลับบ้านอุ้ยเป็นตะยาน
กลัวเลยไม่กล้านอนนะคุณผู้ชมถือว่าน้องแจ้งเกิดเรื่องนี้เลยนะคะ
แล้วก็จับตาดูให้ดีค่ะเพราะว่าน้องมิ้มเนี่ยสวยเก่งอนาคตไก่แน่นอน
มาหลอนปิดท้ายกันดีกว่า กับภาพยนตร์เรื่องร่างทรง
เรื่องนี้ค่ะเป็นอีกหนังสยองอีกเรื่องหนึ่งที่ขึ้นหิ้งนะคะ
กับบทผีอีมิงที่ถูกถ่ายทอดโดยน้องยาดานาริญญาค่ะ
ในจอคนดูเนี่ยนอกจากโรงหนังออกมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ออกจากโรงหนังมาแล้วคือสูตรยาดมเลยจะเป็นลมซอยคอยแน่ซอยคอยแน่
เพราะผีอีมิ้งเนี่ยเขาหลอนสุดจริงค่ะแต่ชีวิตจริงส่องไอจีอีมิ้ง
โอ้โหคุณผู้ชม แบวมากสวยออร่าเอาใจคือที่สุด อย่างแบวว่า
หนุ่มหลายคนบอกว่าแบบนี้แหละสเปคผมเลย
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เชื่อว่ามาแรงแน่ปีหน้าเจอเลยค่ะ
ผลงานใหม่แน่นในฐานะลูกรักนางเอกวิกสามจ้า